ไม่ใช่เพียงแต่หนุ่มหล่อขอทำดีเท่านั้น
แต่ว่าจะมีสาวหล่อขอทำดีด้วยนะคะ

หลายคนนะคะก็ทราบกันดีว่าหมอเจี๊ยบนั้นผุดโปรเจคที่ดีมากเลย
ให้พวกเราได้มีส่วนร่วมกันด้วยนะคะ
กับการที่จะสารต่อฟรีคลินิกค่ะที่ตั้งใจสร้างขึ้น
เพื่อต้องการให้คนธรรมดาทุกคนนะเป็นฮีโร่
ด้วยการให้ความรู้ประชาชนฝึกกู้ชีพโดยการนวดหัวใจ
แล้วก็การใช้เครื่องกระตุ้นหัวใจอัตโนมัติค่ะ
เพื่อให้ช่วยชีวิตคนนะให้ได้มากที่สุดด้วย
งานนี้ค่ะนอกจากครอบครัวมาร่วมให้กำลังใจแล้วนะคะ
เพื่อนซีอย่างเชียร์ที่คำพรแล้วก็หมอฤทธิ์ด้วยนะคะ
ให้กำลังใจพร้อมร่วมบริจาคเงินสมทบโครงการด้วยค่ะ
วันนี้ที่ที่เราทำทุกอย่างมาตั้งแต่อายุสิบแปดจนมาถึงวันนี้
ทุกอย่างที่เราผ่านมาในชีวิตทุกอย่าง
ไม่ว่าเป็นนางงามเป็นอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเจอตลอดทางเนี่ย
นำพาคนดีๆสิ่งดีๆมาให้เราทำให้ความฝันวันนี้ของเราเป็นจริงได้
คือขอบคุณทุกคนจริงค่ะก็อยากให้เล็กน้อยในทุนทรัพย์ของท่าน
ก็สามารถทำให้มูลนิธิของเราเนี่ยอยู่ตลอดไปได้ก็จะดีใจมากๆเลยค่ะ
บริจาคได้ ยี่สิบ บาท หนึ่งร้อย บาทก็ถือว่าเราเนี่ยส่ง ใจไปช่วย่ แล้วนะคะ ค่ะใช
ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจมากนะคะที่สามารถช่วยเหลือชีวิตคนอื่นได้เนี่ย
ถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็อยากจะเชิญชวนแล้วกันให้มาร่วมบริจาคกันคนละเล็กคนละน้อยนะคะ
เพื่อการต่อลมหายใจของผู้อื่นนั่นเองนะคะ